จังหวัดพังงาค่ะถือว่าเป็นจังหวัดที่มีเกาะมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเกาะ
มีเกาะมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ
ขณะเดียวกันถือว่าเป็นจังหวัดที่มีเกาะโด่งดังระดับโลก
คือเขาตาปูแล้วก็เกาะเจมบอลค่ะ
ทำให้แต่ละปีนะคะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวนับล้านคน
เพราะฉะนั้นการอนุรักษ์ระบบนิเวศทางทะเลแล้วก็สิ่งแวดล้อมบนเกาะ

วิสาหกิจชุมชนคนหินร่มในพื้นที่ตำบลคลองเคียน
ได้มีการเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยว
และนำเที่ยวบริเวณอ่าวพังงาด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือถ้ำนกกระเรียนค่ะบนเกาะสะอัง
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะสวยงามมาก
ซึ่งภายในนั้นเนี่ยก็จะมีถ้ำหินงอกหินย้อยสวยงาม
มีตะไคร่สีเขียวสีแดงเกาะตามผนังถ้ำ
พอมีแสงไปกระทบแบบนี้ค่ะก็จะเกิดประกายสวยงาม
จุดเด่นที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะคะ
ก็คือหินงอกหินย้อยที่มีรูปร่างคล้ายกับหัวนกกระเรียน
มองดูแปลกตามากค่ะทำให้หลายคนที่ไปเที่ยวเนี่ย
ที่เขาว่ากันว่านกกระเรียนเนี่ยเป็นสัตว์มงคล
นะคะ ครูสง่าแสงจันทร์ค่ะประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนหินร่มท่านบอกว่า นอกจากถ้ำนกกระเรียนแล้วเนี่ยยังมีจุดท่องเที่ยวอื่นๆ ที่หลายคนชื่นชอบนะคะ
แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายจุดเลยไม่ว่าจะเป็นเกาะห้องถ้ำกงกลาง
รวมไปถึงจุดท่องเที่ยวยอดฮิตในพื้นที่ก็คือจุดชมวิวเสม็ดนางชีค่ะ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีบนเกาะนะคะ
เราทุกคนเนี่ยอาจจะเริ่มต้นได้ง่ายๆจากมือเราค่ะร่วมใจกันในการรักษาความสะ
ไม่ทิ้งขยะลงทะเลเพื่อให้ถ้ำนกกระเรียนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่
พร้อมต้อนรับทุกคน และก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนำไปสู่เศรษฐกิจการ
ท่องเที่ยวที่ดีอีกด้วยนะคะ